เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะมีรายงานว่าเกาหลีเหนือได้ทดสอบขีปนาวุธนะคะโดยเฉพาะอาวุธนิวเคลียร์อีกครั้ง
หลังจากที่สำนักธรณีวิทยาของสหรัฐอเมริกาได้ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนที่ระดับ ห้าจุดสาม ระดับผิวค่ะ
เมื่อเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ตามเวลาในประเทศไทย
สำนักธรณีวิทยาของสหรัฐรายงานการเกิดแรงสั่นสะเทือนระดับ ห้าจุดสาม ที่ระดับความลึก ศูนย์ กิโลเมตร
บริเวณใกล้เคียงกับพื้นที่ทดสอบนิวเคลียร์ใต้ดินปุงเกรีที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเกาหลีเหนือ
ซึ่งเชื่อว่าแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้น่าจะเกิดจากการระเบิดนะคะ
ขณะที่ศูนย์จุดศูนย์กลางของแรงสั่นสะเทือนอยู่บริเวณใกล้เคียงกับจุดศูนย์กลางของแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นจากการทดสอบระเบิดไฮโดรเจนเมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ล่าสุดนางปาร์คเกินเฮประธานาธิบดีเกาหลีใต้ได้เปิดเผยนะคะว่าแรงสั่นสะเทือนในครั้งนี้เกิดจากการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ครั้งที่ห้าของเกาหลีเหนือ
พร้อมประนามว่านี่เป็นการละเมิดมติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ และเป็นการท้าทายต่อประชาคมโลก
ซึ่งรุนแรงที่สุดเท่าที่เกาหลีเหนือนั้นเคยทดสอบ และรุนแรงกว่าระเบิดนิวเคลียร์ที่ถูกทิ้งที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซังกิเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
ล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยนะคะ มีรายงานว่าเกาหลีเหนือได้ออกมาประกาศความสำเร็จในการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ครั้งนี้ค่ะ